อดีตผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนะคะถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาหลอก
บอกว่าคุณจินตนาคุณจินตนาไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
นะกับคดีที่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับการฟอกเงินนะจะต้องโอนเงินมาให้เพื่อที่จะเคลียร์คดี
สุดท้ายนี่แหละค่ะสูญเงินไปหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
ผู้เสียหายคือพันธุ์ตำรวจตรีหญิงจินตนาสุภาพ
อายุ เจ็ดสิบ ปีเป็นอดีตผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจ
เข้าแจ้งความเรียบร้อยที่สนบางเขนนะคะหลังจากที่ถูกหลอก
ให้โอนเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทโดยมีหลักฐานเป็นสลิปโอนเงินสามใบด้วยกัน
พันธุ์ตำรวจตรีหญิงจินตนาเล่ารายละเอียดให้ฟังบอกว่า
ประมาณเก้าโมงเช้าของวันที่เกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาหา
อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์แล้วก็บอกว่ามีพัสดุเป็นซอง
โดยระบุว่าคุณจินตนาเนี่ยเป็นคนส่ง บอกว่าข้างในเนี่ยพอเปิดดูเป็นสมุดบัญชีธนาคารหลาย เล่ม ครับ
ระบุว่าส่งไปถึงนางมาลีอินสุกแล้วก็บอกว่านางมาลีอินสุกเนี่ย
เป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินที่ผิดกฎหมาย
ตอนนั้นคุณจินตนาก็งงเหมือนกันนางมาลีนี่เป็นใคร

แล้วฉันส่งสมุดบัญชีไปให้นางมาลีเหรอฉันไม่ได้ส่ง
สมุดบัญชีสมุดบัญชีอะไรคืองงทุกอย่างนะคะ
คือเขาโทรมาบอกแค่นั้นแล้วเขาก็วางสายหายไป
ไม่นานค่ะมีคนโทรศัพท์เข้ามาใหม่อีก
บอกว่าเป็นตำรวจจังหวัดพิษนุโลก
แล้วก็บอกกับเธอว่าเธอก็คือนางจินตนาเนี่ยนะคะ
มีความเกี่ยวพันกับคดี
แล้วก็มีความผิดแล้วเรียบร้อย

อยากจะพิสูจน์ไหมว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง
ถ้าอยากพิสูจน์ต้องโอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่ปปง.
โอ้โหจะตรวจเงินตรวจฟอกเงินเนี่ยนะ
ฟอกเงิน๓คนคนละห้าแสนบาท
เพื่อให้แต่ละคนตรวจเงินจำนวนห้าแสนบาท
เช็ครายละเอียดไงว่า๕แสนบาทเข้าออกยังไง

บอกตรวจแป๊บเดียววันเดียวเดี๋ยวโอนให้พรุ่งนี้นะคะ
เธอก็เลยกลัวว่าตัวเองเนี่ย
จะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ก็เลยเดินไปที่ธนาคารโอนเงินให้เรียบร้อย

เล่าให้เพื่อนบ้านฟังเพื่อนบ้านก็เลยเตือนว่า

มันมีขบวนการแบบนี้แอบอ้างเหมือนกันเด๊ะเลย
นี่แหละค่ะก็เลยแน่นอนแล้ว

ก็เลยไปหาตำรวจไปแจ้งความตำรวจ

แล้วก็ประสานไปที่ธนาคารเจ้าของบัญชีของคนร้าย
เพื่อขอข้อมูลมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งติดตามจับกลุ่มแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี้ต่อไปนะคะ